เพราะทุกวันมันมีประเด็นใหม่ให้เราตื่นเต้นตลอดเลยค่ะคุณภาคภูมิ

เพราะวันนี้เนี่ยพบตรออกมาให้สัมภาษณ์เอง

ที่กองบังคับการปราบรามเขามีประชุมกันนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน

แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญทั้งนั้นเลยคุณภาคภูมิ

ถูกต้องแล้วแต่ละประเด็นที่ท่านตอบมันโหอะ
ประเด็นแรกเรื่องของการสรุปสำนวนคดี
ท่านบอกว่าในส่วนของกองบังคับการปราบราม
สรุปสำนวนคดีได้ภายในสิ้นเดือนนี้

ใช่แล้วก็สำนวนคดีที่จะออกมาจากกองบังคับการปราบรามเนี่ย
มันจะต่างจากสำนวนคดีของตำรวจภูทรภาคเจ็ด

ใช่มันต่างแต่ไม่ได้ต่างกันแบบไปกันคนละทิศละทางนะ

เชื่อว่าเรื่องนี้มีการทำเป็นขบวนการ

แล้วผู้ สื่อข่าวก็ถามเพิ่มนะคะว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ด้วยหรือเปล่า
ท่านผอบตรก็ตอบว่ามีบางส่วน
แต่ยังไม่สามารถบอกได้ก็ให้ไปอยู่ในสำนวนคดี

ฟังเสียงพบตรให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือใครก็แล้วแต่นะฮะ
เราก็ต้องเรียกมามาสอบหมดอยู่แล้วครับ
เท่าที่ปรากฏใช่ไหมอาจจะมีบางส่วนนะ
อาจจะมีบางส่วนครับ ก็คือบางส่วนนะครับนะครับ

ก็อาจคือขอขอสงวนไว้ก่อนดีกว่านะครับ

ก็ปล่อยให้กองปราบทำไป แปลว่ามีคนช่วยเอื้อประโยชน์หรือว่าช่วยในเรื่องข้อมูล

ขอไม่ตอบดีกว่านะฮะขอทำงานก่อนครับ

คดีนี้ก็คล้ายๆถ้าพูดไปแล้ว
ก็คล้ายๆอาจจะเป็นคล้ายๆครูจอมทรัพย์

อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะนะครับ

การที่โอนสำนวนมาให้กองปราบทำเนี่ยนะ

สองประชาชนสนใจสามเป็นขบวนการ

คุณเขมสอนฟังท่านพบตรให้สัมภาษณ์เรื่องคดีนี้นะ
หวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีในครั้งนี้เนี่ย

ได้น้ำได้เนื้อ ได้ เนื้อได้ หนังใช่ อ๋อคลิปตัดผมใช่ไหม

ทีนี้เนี่ยพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ค่ะ

ก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมนะคะ

การสอบสวนหาพยานหลักฐาน

ร่วมกับกองบังคับการปราบรามมีความคืบหน้า

ที่จะพิสูจน์ได้ว่าใครคือเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
ตอนนี้น่าจะพอรู้แล้วแต่ยังบอกไม่ได้นะคะ
ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครอบคลุมชัดเจนก่อนนะคะ
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้สรุปสำนวนคดีได้แน่นอน
เชื่อว่ามีผู้ร่วมขบวนการหลายคนค่ะ

ยังไม่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการ
เป็นเพียงแค่กลุ่มบุคคลที่เชื่อว่าฝ่ายของตัวเองเป็นเจ้าของตัวจริง
ก็เลยเข้าไปมีส่วนร่วมกับขบวนการนี้ค่ะ
ก็พยายามจะทำให้มันสมบูรณ์ทุกเรื่องไปนะ
ให้สิ้นกระแสความให้รู้ว่า
ใครผิดใครถูกใครเกี่ยวข้องใครไม่เกี่ยวข้อง
ใครเป็นตัวการใครเป็นผู้ร่วมใครผู้สนับสนุนอะไรอย่างนี้นะ

ทั้งสองฝ่ายนะพูดเนี่ยได้พูดให้ทราบก็คือทั้งสองฝ่าย

เชื่อว่าคนนี้เป็นคนดีเชื่อนี้ว่าคนนี้เป็นคนดี

จริงที่ ติดตามเรื่องนี้
เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายพื้นที่

นะอันนี้คือลักษณะของงานของสอบสวนกลาง

เพราะเป็นคดีที่เกิดต่อเนื่องใน
เราต้องรู้ว่ามีอยากต้องอยากรู้ว่ามันใครที่
มีขบวนการอย่างที่บอกหรือไม่

แล้วก็ สั่งการให้คนนี้ทำหน้าที่นี้
ทำหน้าที่นี้ต่างเนี่ยนะเรามอง
ครั้งแรกเรามองลึกไปถึงคน ที่

แต่จริงๆแล้วไม่ไปไม่ถึงนั้นหรอกครับเอาอย่างนั้น

ผู้ขาย บุคคลที่สามผู้ได้ประโยชน์นะ
อะไรประมาณนี้อยู่ในกลุ่มพวกนี้ทั้งหมดเลย

แนวทางสอบสวนของแต่ละหน่วยงานก็แตกต่างกันค่ะ
ที่ผ่านมากองบัญชาการสอบสวนกลาง
ก็มีพื้นฐานการทำคดีที่หลากหลายหลายคดีก็มีความใกล้เคียงกับคดีนี้
เชื่อว่าแนวทางการสอบสวนของตำรวจสอบสวนกลางจะสามารถหาข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ครับ อ่า วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจตลาด
อืมต่างคนก็ต่างไปซื้อลอตเตอรี่จากที่นี่นะฮะ
ลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบที่ถูกรางวัลใหญ่นะครับ
ก็ตลาดนัดที่นี้เขาก็ไม่ได้มีทุกวันนะคุณเขียนมาสอนใช่ค่ะนะฮะ
หลักก็วันอังคารกับวันศุกร์วันนี้วันอังคารแล้วก็คึกคักด้วยเพราะว่าเป็นอังคารก่อนหวยออกไม่กี่วัน
ใช่ เหมือนกับอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีที่แล้ว ก็บรรยากาศผู้สื่อข่าวบอกว่ามันก็คล้ายๆกัน
ครับนี่นะฮะแม่ค้าแผงต่างก็มาขายลอตเตอรี่กันเต็มที่แล้วฮะ แต่คนสำคัญเขาไม่ไปขายนะคะ
เจ๊บ้าบินเนี่ย ไม่มา เจ๊บ้าบินไม่ได้มา แล้วหลายคนก็เป็นพยานให้กับครูปรีชานะ
ในคดีนี้นะครับก็อย่างเจ๊เกียวเจ๊เกียวก็มาขายลอตเตอรี่นะครับ
นางปนัญชยาสุขภูล หรือว่าเจ๊เกี่ยวนะครับก็มาตามปกตินะครับ
บรรยากาศวันนี้คึกคักครับ ก็ มีแผงของนางพัชริดาพรมตาหรือว่าป้าพัด ก็มาขายด้วย
แต่ว่านางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือป้าบ้าบินหายหน้าหายตาไปสองสามวันแล้วคุณเขมสอน
ค่ะ เจ๊เกียวบอกว่าวันนี้ก็ไปหานางรัตนาพรที่บ้านมานะ ก็เปิดให้ดูรูปในโทรศัพท์มือถือเลยเพื่อยืนยันว่า
นางรัตนาพรเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนแค่ต้องการพักผ่อนเพราะว่าเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คือกระแสข่าวมันเยอะจริงไงบอกว่าเจ๊บ้าบินเนี่ยถูกอุ้มไปบ้าง
อยู่บ้านครูปรีชาไปซักซ้อมไปเตรียมกันเรื่องของการให้ข้อมูลทางคดีบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
เจ๊เกียวครับวันนี้ไปหาป้ารัตนาพรมา
ใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะอ๋อสบายดีค่ะ
ล่าเริงขึ้นเยอะไม่เครียดแล้วค่ะแต่ที่ไม่ออกมาเพราะว่า
หวยก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในเมืองกาญจนบุรีนะคะ
เดี๋ยวเวลาขึ้นศาลไปแน่นอนค่ะ ไม่ได้โดนค่ะเจ๊เกียวขอยืนยันนะคะ
อ่าจริงจริงก็อยากจะส่งภาพให้แต่พอดีอ่าเขาไม่อยากไอ้นี่ไง
อยากอยู่เงียบเงียบก่อนอ่าเดี๋ยวขึ้นศาลไปแน่นอน
ยืนยันสบายดีค่ะ อืมก็บอกว่าเหมือนกับเจ๊บ้าบินเนี่ย
ไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านญาติสนิทอะค่ะไม่ได้อยู่บ้านตัวเองด้วยนะตอนนี้
เพราะว่าบอกว่าตัวเองเป็นคนตอบคำถามไม่ค่อยเก่งพูดไม่เก่ง
เดี๋ยวนี้นักข่าวมาถามกันเยอะหลบดีกว่าไม่อยากจะพูดอะไร
เดี๋ยวไปว่ากันที่ศาล ใช่ หวยงวดนี้ก็ขายหมดแล้ว
ก็ไม่รู้จะมาทำไมนะครับป้าพัฒน์นะฮะก็ยืนยันนะครับว่า
จะยังคงเป็นพยานให้กับครูปรีชาเหมือนเดิมแล้วก็เตรียมขึ้นศาล
หากทนายความประสานมา ส่วนกระแสข่าวที่มีคลิปเสียง
พูดคุยกับครูปรีชาก็บอกว่ายังไม่เห็นคลิปนะไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไร
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเพราะมั่นใจว่าไม่เคยพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับขบวนการ
ยืนยันว่าตนเป็นแม่ค้าไม่ใช่ขบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับ

อันนี้เป็นจุดที่วันที่ตำรวจกองปราบราม
พาครูปรีชาไปจำลองเหตุการณ์ที่ตลาดเรสซิตี้
วันที่ลอตเตอรี่หายเนี่ยเมื่อเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็ทำแผนที่จุดนี้ด้วยนะคุณเขมสอน

เพราะครูปรีชามาแวะที่แผงค้าของนายประทิน
เอาของที่ซื้อมาเนี่ยมาวางลง
แล้วก็หยุดคุยกับนายประทินเล็กน้อย
ซึ่งครูปีชาบอกว่าคาดว่าลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดสองหกของตนเนี่ย

ครูปรีชามาหยุดมาทักมาคุยด้วย
แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าครูปรีชามีลอตเตอรี่ในกระเป๋าเสื้อหรือเปล่า

เพราะวันดังกล่าวแผงค้าของตัวเองเนี่ยขายดีมาก
เนื่องจากเป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
แต่ก็มีสิ่งที่ครูปรีชาได้พูดก็คือ

ก็มาถามภรรยาของตนว่า

แต่ว่าภรรยาตนว่าบอกว่าไม่มี
ครูปีชาก็เลยเดินผ่านไปแล้วก็กลับมาอีกทีนึง

แล้วก็มายืนหน้าร้านของตนเอาของวางลง
ก่อนจะบอกว่าได้แล้วนะ

เขาบอกว่าเขาได้แล้ว
ที่เขามาวางของวันนั้นที่กองปราบมาทำ
มา

ก่อนนั้นเข้ามาสอบถามกับเราก่อนไหมครับ
สอบถามกับแฟนผม

ถามว่าอะไรครับ

เขาบอกว่าเขาได้แล้วเลขที่เขาต้องการ
แต่คุณประทินบอกว่าเขาก็ไม่เห็นเลขทั้งหมดไงคุณเขียนมาสอน

บอกว่ามาถามหาเลขสองหกอะไรอย่างนี้

วันนี้ในโลกโซเชียลก็มีความพยายามที่จะสังเกต
กรณีครูปรีชาที่ไปจำลองเหตุการณ์ไง

คือเรื่องเมนูอาหารผมก็ไม่ค่อยติดใจนะ
คือเขาอาจจะโพสต์เมื่อไหร่อะไรยังไงอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ได้
แต่เรื่องของการหล่นไม่หล่นหายไม่หายตรงนี้ความเป็นไปได้ตรงนี้มันน่าจะพิสูจน์มากกว่า